ขณะขี่ขี่ขึ้นสะพานต่างระดับ
ก็เลยชนราวสะพานต่างระดับจนร่างเขากระเด็นตกลงมาข้างล่าง

ช่วยชีวิตยื้อชีวิตเอาไว้ก่อนนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งช่วยชีวิตชายชาวจีน

ในสภาพศีรษะแตกเลือดไหลนองเต็มพื้น

แต่ว่าไม่ได้สติก็เร่งปั๊มหัวใจ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อรักษาอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ

พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวหมายเลขทะเบียน
กไก่คลคังนะฮะสี่เก้าแปดห้าเชียงใหม่ล้มอยู่
ซึ่งรถคันดังกล่าวเป็นรถเช่ามานะฮะ
ผู้เช่าก็คือชาวจีนก็คือคนบาดเจ็บคนนี้แหละครับ
ทีนี้ก็มีการประสานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเช่ารถ
เพื่อนชาวจีนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุรีบเดินทางมาดู

ว่าผู้บาดเจ็บคือนายปู่เฉียวเวิร์นอายุ ยี่สิบหก ปีสัญชาติจีนครับ

ซึ่งเพื่อนชาวจีนเองก็ไม่ทราบว่าคนเจ็บนั้น
ป่วยเป็นอะไรถึงได้จะไปโรงพยาบาลนะครับ
แต่คงขับขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากที่พัก
กระทั่งก็มาทราบว่าประสบอุบัติเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นชาวจีนคนนี้
ไม่ทราบเส้นทางในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ประกอบกับขี่รถมาด้วยความเร็ว
แล้วก็ขึ้นสะพานต่างระดับตรงนี้นะครับ
ซึ่งก่อนจุดเกิดเหตุเป็นทางแยกคุณ
พอหากรถเลี้ยวผ่านทางแยกมาเล็กน้อย
ก็พุ่งชนขอบทางอย่างแรง
เป็นเหตุให้พลัดตกลงมาจากสะพานต่างระดับ
ซึ่งมีความสูงตรงนี้คุณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ

ซึ่งตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเขาจะไปโรงพยาบาลเพราะอะไรด้วยนะฮะ
อันนี้นี่คือชนราวสะพานชนขอบสะพานใช่ไหมคะ